จากการจัดสรรตัวแทน ห้า ทีมทวีปเอเชียไปฟุตซอลโลกในช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยนะครับ
หลังจากฟุตซอลชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบ เนี่ยมันจัดการแข่งขันไม่ได้ก็ยกเลิกไป
อันดับหนึ่งถึงสามของการแข่งขันชิงแชมป์เอเชีย
ครั้งที่แล้วนะครับก็คืออิราณญี่ปุ่นแล้วก็อุสเบกิสถาน
คราวนี้ครับทีมไทยก็ไม่ได้ตัวในรอบสุดท้ายแบบอัตโนมัติ
ก็นำเอาสี่ชาตินะครับอิงผลงานในฟุตซอลชิงแชมป์เอเชีย
ที่ผ่านมาคือไทยอีรักษ์เวียดนามเลบานอน
รวมถึงจัดที่ประเทศใดแต่คุณอดิศักดิ์เบญจสิริวัล
ประธานพัฒนาฟุตซอลแห่งชาติของบ้านเราก็บอกว่า
มีผลงานดีในเกณฑ์ของการแข่งขันปี สองพันสิบแปด
แล้วก็นับย้อนหลังไปสามครั้งก็ดีด้วย
แม้จะดูเหนือกว่าทุกชาติแล้วก็ยังไม่แน่ใจว่าจะจัดที่ไหนด้วย
ส่วนประเทศใดก็ต้องหาแนวทางกันต่อนะครับ
ซึ่งทีมไทยเองตอนนี้มีการซ้อมมาแล้วระดับหนึ่งนะเก็บตัวอย่างต่อเนื่อง
ส่วนทีมสาวไทยเข้ารับการตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้า
ตามนโยบายของสมาคมนะครับ
เมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมาสำหรับทีมวอเล็กบอลสาวเนี่ยนะครับ
ก็รวมตัวกันนะครับคัดกรองดูความปลอดภัยการอยู่ร่วมกันของนักกีฬาก่อนเดินทางไปเก็บตัวฝึกซ้อม
ศูนย์กีฬาเยาวชนเทศบาลนครปฐมจังหวัดนครปฐมตามแผนของสตาฟโค้ช
โค้ดด่วนในศรีวัชระเมธากุลก็บอกนะครับว่ามีเวลาสี่สัปดาห์ในการฝึกซ้อม
แล้วก็ทำกิจกรรมที่ต้องดำเนินการทั้งการทดสอบร่างกายฉีดวัคซีน

ก็เตรียมระบบการเล่นให้สมบูรณ์เน้นเรื่องการเข้าทำเป็นทีมแล้วกลยุทธ์นะครับ
ในการที่จะใช้ให้สมบูรณ์มากขึ้นนะครับเพราะว่าระยะเวลาค่อนข้างจะน้อยครับ